ข่าวนี้เป็นข่าวใหญ่ข่าวดีนะครับ
ค้นพบซากโครงกระดูกวานดึกดำบัน
น่าจะอายุประมาณอยู่ระหว่าง สองพัน ถึง หกพัน ปีนะครับ

ในทะเลอ่าวไทยสมุทรสาครบ้านเรานี่นะฮะ
คาดว่ามันจะเป็นสายพันธุ์เดียวกับวานบรูด้าครับ
นี่คือซากโครงกระดูกวานที่ขุดพบในตำบลอำแพง
อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครครับ
เป็นกระดูกที่เรียงชิ้นสมบูรณ์ นะฮะ ครับ
ตั้งแต่ส่วนลำคอนะครับลำตัวถึงส่วนคอเนี่ย
ประกอบด้วยกระดูกสันหลังสิบเก้าชิ้น
กระดูกซี่โครงและกระโหลกและขากันไกล
ในสภาพค่อนข้างสมบูรณ์อย่างที่ผมนำเรียนไป
วัดความยาวตลอดตัวได้สิบสองเมตร
เฉพาะส่วนกระโหลกเนี่ยวัดความยาวได้ถึงสามเมตร

แต่เจ้าหน้าที่เขาต้องค่อยทำนะ
ค่อย เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ ค่อยปัดเลยแหละ

โครงกระดูกวานนี้นะครับคณะสำรวจเนี่ย
พบซากสิ่งมีชีวิตอื่นในบริเวณโดยรอบด้วยอะไรบ้าง
ฟันฉลาม ฟันกระเบน ครับ

คุณวราวุศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวง
พยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลงพื้นที่ไปเลยครับ
ไปติดตามการขุดค้นซากวาน

เป็นซากวานขนาดใหญ่อายุประมาณ

มีลักษณะเดียวกับที่พบ
ในวานบรูด้าซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

อย่างละเอียดว่าเป็นซากกึ่ง
ดึกดำบันที่อยู่ในสายพันธุ์ไหนกันแน่

สำหรับจุดที่ค้นพบซากวาน

ซึ่งสะท้อนให้เห็นอะไรให้เห็นความสมบูรณ์ของอ่าวไทยไงครับคุณผู้ชมครับ
แสดงว่ามันสมบูรณ์มาเป็นพันปีครับ
และในปัจจุบันอ่าวไทยทะเลอ่าวไทยเนี่ยนะฮะ
ก็ยังคงความสมบูรณ์ได้เป็นอย่างดีและยังพบเห็นวานบลูด้า
ประมาณสักห้าสิบตัวได้ถึงหน้าก็จะมีการล่องเรือไปส่องดูไกลกัน
มีโลมาอิรวดีมีโลมาหลังโหนกหรือที่เรียกว่าโลมาเผือก
และโลมาหัวบาดหลังเรียบ บริเวณอ่าวไทยตอนบนด้วยนะครับครับ

จึงฝากประชาชนในพื้นที่ถ้าเจอถ้าพบเห็นซากอะไรแล้วก็นะครับ
ให้รีบแจ้งหน่วยงานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่นะครับ
เพื่อจะได้ตรวจพิสูจน์แล้วก็เก็บรักษาคุ้มครองกันต่อไปนะครับ
น่าสนใจนะตรงนี้แสดงว่าตรงพื้นที่ของตำบลเนี่ยนะฮะ

เขาก็ต้องดูว่าทะเลมาอยู่ในพื้นที่แล้วตอนนี้กลายเป็นพื้นที่บก